เอามาดูภาพยนตร์กันบ้างค่ะมีอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่นักแสดงนำเนี่ย
เขาขอมาแนะนำเรื่องนี้บอกว่าน่าสนใจมาก
เป็นภาพยนตร์ชายรักชายค่ะส่วนจะเป็นแนวไหนเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
นี่แหละค่ะมีตัวอย่างภาพยนตร์นะคะปล่อยออกมาค่ะ
ร้อนฉ่าทั้งโซเชียลเลยทีเดียวสำหรับภาพยนตร์ชายรักชาย
แรงรักข้ามเวลาที่ได้นักแสดงนำอย่างเฮอร์เฟยค่ะแล้วก็ผู้กำกับมือดีอย่างหยุนเสียง
เจ้าพ่อหนังแนวอีโรติกมากำกับพร้อมตีแผ่สังคมของการรักร่วมเพศ
ด้านเฮอเฟย์ค่ะก็ทุ่มเทสุดตัวเลยนะคะเพราะว่ามีฉากสำคัญสำคัญ
เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยใครที่คิดว่าเป็นหนังแบบว่าอีโรติก
อาจจะต้องแบบถ่ายกันแต่ในห้องหับอย่างเงี้ย ไม่ใช่เขาบอกว่าไปถ่ายในป่าไผ่แปดชั่วโมงค่ะ มีฉาก หวือหวาหรือเปล่า

ฟังออกอยู่คำเดียวไทยกัว คนไทย แปลว่า
ขอเชิญชวนคนไทยแฟนชาวไทยค่ะ
ไปร่วมพิสูจน์ความร้อนแรงของความรักครั้งนี้

ชั่วโมงสิบสองเมษายนนี้

อีกหนึ่งเรื่องแบบรูปราวความรักนะคะ